สังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพหมีควายถูกชำแหละ
รวมทั้งผู้ต้องหาถูกจับได้หนึ่งคนแล้วก็หลบหนีได้หนึ่งคนครับ
นี่แหละฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพเอาไว้นิดหนึ่งนะ
ก็เป็นซากของหมีควายถูกชำแหละในสภาพแยกขาแล้วก็หัวแล้วก็ซากชะมดเช็ดก็มี
ถูกผ่าท้องนำอวัยวะภายในออกมาผู้ต้องหาถูกจับได้คือ
สมจิตบุญกองอายุห้าสิบสองปีครับอยู่ที่ตำบลอ่าวน้อย
อำเภอเมืองประจวบ โดยผู้ต้องหารายนี้ถูกจับขณะกำลังเดินอยู่ในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรี
พร้อมด้วยเป้ที่สะพายในเป้เนี่ยบรรจุซากสัตว์เอาไว้นะครับ
แล้วก็มีของกลางเป็นปืนลูกซองยาวเครื่องกระสุนหกลูก
ไฟส่องค่าศีรษะสองอันแล้วก็เปรย์นอนนะฮะ
ส่วนเพื่อนอีกหนึ่งคนก็หลบหนีไปได้ผลตำรวจตรีพัฒนาเพศยนาวิน
เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่าสังคมกำลังให้ความสนใจ
มันไปเทียบเคียงกับเรื่องของคดีฆ่าเสือดำนะฮะก็เลยมีการกำชับให้
ติดตามผู้ต้องหาที่หลบหนีให้ได้ตอนนี้ก็รู้ตัวคนร้าย
แล้วเตรียมออกหมายสารเพื่อทำการจับกลุ่มต่อไป
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามหน่วยงานการปกครองระดับอำเภอ
แล้วก็อุทยานแห่งชาติแต่ว่าไม่มีการให้ข้อมูล
และบางรายไม่ทราบว่ามีการล่าสัตว์ในพื้นที่
ซึ่งชาวสื่อสังคมออนไลน์กังวลใจว่าเรื่องดังกล่าวจะเงียบหายไป
หากไม่มีการติดตามเจ้าหน้าที่นะฮะจึงได้ส่งข้อมูลกระจายไปในวงกว้าง
เพื่อให้สังคมได้รับรู้เรื่องนี้กันต่อไปแล้วก็ติดตามให้ได้
เพราะว่าตอนนี้สังคมกำลังให้ความสนใจกับเรื่องของการล่าสัตว์ป่า